สำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย

ที่วิทยาลัยอำเภอแกลงค่ะ

เขาผลิตมือกลและแขนกลขึ้นมา
ช่วยนะคะสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย

เพื่อที่จะให้ผู้พิการเหล่านี้
ได้ปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน
แล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมทางสังคม
เหมือนคนปกติทั่วไป
ที่ผลิตขึ้นมานี่เขาจะเน้นมือขวา
เพราะว่ามือขวานี่มีความสำคัญอย่างมากนะคะ

ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการค่ะ
โดยจากการตรวจสอบใช้งานพบว่า
มือกลแขนกลที่ประดิษฐ์ขึ้นมา
ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะคะ
ส่วนมือกลแล้วก็แขนกลของการผลิต

ภายในจังหวัดระยองก่อนเป็นอันดับแรก
สำหรับท่านที่สนใจติดต่อไปได้นะคะ
โดยตรงเลยที่วิทยาลัยการอาชีพแกลง
ส่วนกระบวนการคัดเลือกนะคะ
ผู้ที่จะได้รับแขนกลแล้วก็มือกลนี้
ทางทีมงานจะส่งผู้เชี่ยวชาญลงไปตรวจสอบก่อน
ว่าผู้พิการผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านแขนนะคะ
ท่านใดควรที่จะได้รับการพิจารณา
ให้รับมือกลและก็แขนกลดังกล่าวค่ะ